ท่านผู้ชมครับวันนี้วันออกพรรษานะฮะหลายพื้นที่ก็เตรียมงานออกพรรษากันแต่ว่าเมื่อ คืนนี้มีเหตุการณ์ที่น่าเศร้านะครับมีรถบรรทุกเครื่องเสียงแห่ปราสาทผึ้งไปพุ่งชนชาวบ้านที่กำลังเตรียมแห่ปราสาทผึ้งวันออกพรรษาที่สุรินทร์นะฮะ ค่ะใช่ ค่ะ เคพี่ เดี๋ยวผมไปช่วยเคสนู้นกัน ลิงเอามาทั้งกระเป๋าอะ
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตสี่ศพ สาหัสอีกหกคนนะครับเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะฮะท่านผู้
ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุกับเด็กผู้หญิงอายุสิบถึงสิบสี่ปีนะครับ
คนนี้ฮะก็ถูกคุมตัวไปนะครับในการสอบปากคำนะครับ
ผู้ชมครับ ญาติญาตินะฮะนอกจากไปที่โรงพยาบาลแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องไปรับศพไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
แล้วก็มีการพิธีทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกันนะครับ
หมดเลยแต่พอดีก็เลี้ยว เลี้ยวขวาไปนู้นรถก็ไปดับอยู่ตรงโน้นพอดีเลย

แต่ว่าไม่ได้ตายคาที่นะตายที่โรงพยาบาลทั้งหมด

เป็นรถไอ้สี่ล้อแต่ว่าใส่เครื่องแห่
เครื่องแห่คือลำโพงตู้อะไรเครื่องปั่นนั่นแหละ
จ้างเขามาให้เป็นให้มันสนุกสนานนะ

แห่ดอกพึ่งปราสาทพึ่งออกพรรษา
ในสี่ศพที่เสียชีวิตมีคนหนึ่งเป็นเด็กหญิงอายุสิบสี่เท่านั้นนะครับทุกผู้ชมครับ

นี่ก็บอกว่าให้มีหลานอีกคนนึงขี่รถมาบอก
เด็กคนตรงนู้นมาบอกว่า

ก็ไปไปก็ไม่ทันหรอกโรงพยาบาล ร้านนี้บอก มาเสียตอน
อยากกินมันมีอยู่กับเขามีอยู่จ้ะ ว่ามันมันเสีย

ตำรวจคุมตัวนายเสมอคนขับรถกระบะ
บรรทุกเครื่องเสียงที่ไปพุ่งชนเขาแล้วนะครับ
ก็เอาไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายนะครับ
พบว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะฮะ
แจ้งข้อหาขับรถขณะมึนเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่น
เจ็บสาหัสและถึงแก่ความตายนะครับ